หลังจากนี้ไปคนกรุงจะมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มมาอีกหนึ่งแห่งนะครับ
จากว่าเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของกรุงเทพ
กระทรวงพาณิชยกให้เป็นตลาดน้ำต้องชม
ชื่อว่าตลาดน้ำบึงพระยาสุเรนนะครับ
เขาครบครันไปด้วยเรื่องของวัฒนธรรม

ติดตามไปเที่ยวพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
อธิบดีกรมการค้าภายในลั่นคล้องเป็นสัญญาณว่า
ตลาดน้ำบึงพระยาสุเรนในเขตคลองสามวา
ยกระดับขึ้นเป็นตลาดน้ำต้องชมแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร
ทำให้ที่นี่สะอาดสบายตาและน่าเที่ยว
เหมาะกับวันพักผ่อนของชาวกรุงค่ะ
หลักที่เราเข้ามาดูก็คือ
ยกระดับตลาดขึ้นมานะคะ
แล้วก็พยายามที่จะเชื่อมโยง กับ แหล่ง
ที่เป็นจุดดึงนักท่องเที่ยว
แล้วก็ประชาชนให้เข้ามาเยี่ยมชมตลาด

อันดับแรกต้องเสริมสิริมงคลสการะท่านปู่พระยาสุเรน
ซึ่งเป็นที่เคารพสัทธาจากคนในพื้นที่มานานกว่าร้อยปีค่ะ
เสน่ห์ของตลาดแห่งนี้คือความเป็นพื้นบ้านเต็มตัว
สังเกตจากร้านค้าที่มักนำพืชผลทางการเกษตร
ที่มีบ้านละเล็กละน้อยมารวมกันขาย
และขายในราคาที่ถูกให้กับนักท่องเที่ยว
อย่างกล้วยน้ำว้านี้นะคะหวีละสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
มะกรูด มะม่วงหาวมะนาวโห ดอกขจร
ใส่มาในแพ็คเก็ตแก้วพลาสติกใส
ขายแก้วละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ

ตัดกล้วยมาแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรเราก็จะแบบแบ่งกันกินอย่างนี้

พอมีตลาดเขาก็พระก็เลยแนะนำว่ามาขายเถอะ
อะไรแบบนี้ค่ะจะได้มีรายได้
พลาดไม่ได้กับการชิมอาหารขึ้นชื่อก๋วยเตี๋ยวเรืออุ่นแว่น
น้ำซุปเข้มข้นน้ำเดือดลวกเส้นพร้อมผัก
ปรุงรสแซ่บจัดจ้านราคาเบาๆแค่ชามละสิบห้าบาท
สังเกตคอนโดชามที่ทานเสร็จแล้วการันตีความอร่อยค่ะ
กินข้าวแล้วต้องต่อด้วยของหวานบัวลอยสี่อนง
ของเด็ดประจำตลาดด้วยรสชาติเม็ดบัวลอยแป้งนุ่ม
เพราะนวดด้วยมือปั้นด้วยมือใช้มะพร้าวอ่อนเนื้อเน้น
มีไข่หวานหรือไม่มีไข่หวานก็ขายถ้วยละสามสิบบาทถ้วนค่ะ
แต่ที่ไฮไลท์ใครมาต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปด้วย
คือขนมตุ๊บตับสูตรจีนโบราณร้านปริญญาถั่วตัด
เจ้าของเขาลงทุนทำโชว์หน้าร้าน
ที่เห็นคือถั่วลิสงผสมกับน้ำตาลทรายล้วน
ไม่มีแป้งหรือแบะแซปะปน
กว่าจะได้ขนมชนิดนี้นะคะต้องทุบด้วยมือเท่านั้นค่ะ
พลังมีเท่าไหร่ใส่เข้าไปขายแค่ชิ้นละสิบบาท
อร่อยสมเป็นขนมแฮนด์เมดค่ะ
นอกจากไฮไลท์ของตลาดน้ำบึงพระยาสุเรน
จะเป็นอาหารแล้วก็ขนมโบราณภายในตลาดแล้วนะคะ
พื้นที่ข้างๆค่ะยังมีฟาร์มแกะที่ดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้ไม่แพ้กันค่ะ

ภายในฟาร์มแกะเอาใจเด็กสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัว
สามารถมาให้นมปลาคาร์ฟนับร้อยร้อยตัวด้วยตนเอง
หรือจะให้อาหารแกะที่กินจุกินได้ทั้งวัน
กวางน้อยที่ชื่นชอบแอปเปิ้ลก็เพลินไม่แพ้กันค่ะ
การผสมผสานตลาดเดิมให้เข้ากับตลาดยุคสมัยใหม่
เชื่อว่าตลาดแห่งนี้จะกลายเป็นฐานรากที่แข็งแกร่งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน
กรมการค้าภายในคาดการณ์ว่าการเข้าร่วมโครงการ
จะทำให้มีคนมาเที่ยวตลาดจากเดิมเสาร์อาทิตย์ละ หนึ่งพันห้าร้อย คน เพิ่มเป็น สามพัน คน
ตลาดน้ำบึงพระยาสุเรนตั้งอยู่ที่วัดพระยาสุเรน
แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร
เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตตะเลิก
การเดินทางมาสะดวกเต็มร้อยค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน